มาดูเรื่องของพี่กับน้องกันหน่อยค่ะ
พี่กับน้องเมื่อเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานานค่ะ

ล่าสุดทะเลาะกันเรื่องของบุหรี่
มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องเล็กแต่กลายเป็นเรื่องใหญ่
ถึงขั้นที่น้องสาวเนี่ยแทงพี่ชายจนเสียชีวิต
ติดตามได้นะคะจากรายงานค่ะ
จากมีดปลอกผลไม้กลายเป็นทูตมรณะ

ภายหลังจากที่นางสาวกิติยานวลลมวัยสามสิบเก้าปี

จ้วงแทงนายบุญฤทธนวลลมวัยสี่สิบเอ็ดปี
พี่ชายแท้หลังทะเลาะกันแค่เรื่องสูบบุหรี่
อารมณ์ชั่ววูบทำเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้

เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคม
ตอนนั้นกิติยากำลังนั่งรับจ้างปลอกกระเทียมอยู่ใต้ต้นมะขามหน้าบ้าน
ห่วงนั้นนายบุญฤทธิ์พี่ชายเพิ่งกลับมาจากกินเหล้านอกบ้าน
ด้วยความที่ทั้งคู่เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานาน

การโคจรมาเจอกันก็ยิ่งทำให้บรรยากาศตึงเครียด
นายบุญฤทธิ์ไม่พอใจน้องสาวที่ชอบสูบบุหรี่ในบ้านเป็นทุนเดิม
เขาจึงเดินมาห้ามน้องสาวว่าอย่าสูบบุหรี่และไม่ทันขาดคำ
เขาใช้มือกระชากผมนางสาวกิติยาแล้วลากมาตบตี
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่กิติยาถือมีดปอกกระเทียมอยู่ในมือพอดี
เธอจึงเหวี่ยงคมมีดปักเขาที่ราวนมด้านซ้ายของพี่ชายพอดิบพอดี
จนร่างของพี่ชายล้มสุดลงกับพื้นญาติช่วยกันหามส่งโรงพยาบาล
แต่ถ้าว่ายืดชีวิตไม่ทันเพราะบาดแผลชะกัน
หลังเกิดเหตุตำรวจสภหาดใหญ่จึงรุดไปตรวจสอบบ้านเลขที่
ถนนสาคอนมงคลซอยสามตั้งอยู่หลังสุสานมุสลิม
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่นั่นพบเพียงกองเลือด
ส่วนนางสาวกิติยานั่งอยู่กับที่ไม่ได้หนีไปไหน
ยอมมอบตัวพร้อมอาวุธมีดปลอกผลไม้ยาวยี่สิบเซนติเมตร
ที่เพิ่งใช้ฆ่าพี่ชายพร้อมยอมรับกับตำรวจว่า
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่ถึงแก่ความตาย
อ้างว่าตอนนั้นทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
และป้องกันตัวเพราะถูกพี่ชายทำร้าย
ไม่คิดว่าเรื่องราวจะบานปลาย
ปักเดียวซึ่งเราก็ต้องป้องกันตัวว่า คือ
ปกติเดี๋ยวมัน ไม่ค่อย
รอบกับปีปีน้องๆซึ่ง

ไม่ได้แจ้งนะแต่ว่าคือมีกันไม่ได้มีกันมีกันตื้ออยู่ก็มีตื้ออยู่ตึ้ง
พอมันพอมันมันมาถึงเราก็ต้อง มีมันไปนั่นไปเลย ข้าวที่เราใต้นุ่ม ข่าวไหนครับ ครับ
ตำรวจสอบปากคำหลานชายที่อยู่ในเหตุการณ์
ให้ข้อมูลว่าทั้งคู่ทะเลาะกันบ่อยเรื่องนางสาวกิติยาชอบสูบบุหรี่
ทำให้นายบุญฤทธิ์มักต่อว่าเสมอว่าห้ามสูบบุหรี่ในบ้าน
และวันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ทั้งคู่ทะเลาะกัน
แต่ไม่คิดว่าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่บานปลายถึงฆ่ากัน
นอกจากนายบุญฤทธิ์จะเป็นไม้เบื่อไม้เมากับนางสาวกิติยาน้องสาวแท้ๆแล้ว
เขายังมีปากเสียงทะเลาะกับคนในบ้านไปทั่ว
จนกระทั่งมาถึงจุดจบจากเงื้อมือน้องสาว
ตอนห้ามมันก็แทงอะไรยัง แทงกันแล้วครับ หัวมือผมจะติดเลือดมาน้อยๆครับ ข่าวไหนต้องเตะข่าวไหนครับ เข้าไต ไตเต้านุ่มครับ กับ อ๋อแค่เดี๋ยว ปกติลุงเขากับกับหนองเท้าเขาเป็นปือกันมั้ง มีมีปากเลี้ยงในบ้านประจำอยู่ครับ
พนักงานสอบสวนนำตัวนางสาวกิติยาไปสอบปากคำที่โรงพัก
ถึงแม้เธอจะบอกว่าขาดเจตนา
แต่ตำรวจก็ตั้งข้อหาฆ่าคนตาย
สรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขังไปตามขั้นตอนกฎหมาย
เพียงแค่เหตุน้ำพึ่งหยดเดียวก็ทำให้น้องฆ่าพี่ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน